ไหม งาช้าง เฮ้ยแต่เรื่องของเรื่องงาช้างหลายคนรู้จัก งาอะไร เฮ้ย
แต่สิ่งที่เห็นอยู่เนี่ยไม่ใช่งาธรรมดาเขาเรียกว่างากำจัด
มันมีที่มาที่ไปยังไงไปดูกันครับ
เอามองไกลธรรมดาก็นึกว่าน่าจะเป็นไม้หรือเปล่า
แต่เนี่ยมันคืองานะครับคุณผู้ชมครับ
งากำจัดครับเป็นของขลังที่มีพลังในตัวเอง
โดยที่ไม่ต้องปลุกเสกเลย
คนที่เขามีความเชื่อนะครับเขาจะพกแล้วก็บูชาเอาไว้เพื่อเสริมบารมี
ซึ่งงากำจัดเนี่ยเป็นงาช้างนะ
แต่อย่างนี้เขาไม่ได้ไปล้มช้างไปฆ่าช้างหรือไปเอางามันมาโดยที่แบบว่าต้องทำให้มันเสียชีวิต
งาช้างที่เห็นเนี่ยเป็นงาช้างที่หักคาต้นไม้
อ๋อเหมือนมันแทงต้นไม้อย่างนี้หรอ?
ถูกต้องน้องใบตองทำไมมันต้องไปแทงต้นไม้
งาช้างเนี่ยคือช้างเวลามันตกมัน
มันก็จะเอางาเนี่ยนะฮะไปสีสีไถหรือบางทีพุ่งเข้าใส่ต้นไม้ ชนต้นไม้
มันทำให้งาของมันหัก หักคาต้นไม้เลย
คนที่เขาเห็นที่เขามีความเชื่อเขาก็จะเอาไอ้งานี้แหละ
งาที่มันหักคาต้นไม้เอามาทำเป็นของขลังแบบนี้ครับ
แล้วที่เห็นเนี่ยอย่างที่ผมบอกก็คืองากำจัดมันมีอิทธิฤทธิ์ในตัวเอง
ยังไง ช่วยในด้านคงกระพันเสริมบารมีแก้อาถรรพ์

ก็เหมือนกับว่าเป็นการลงเสียงแบบโฆษณาไง
ให้มันรู้สึกเข้มขังขึ้นอย่างนี้
บอกว่าช่วยเสริมเสน่ห์ด้วยนะเออ
มีไว้แล้วเดี๋ยวสวยหล่อ มีคนรักคนชอบ
เป็นความเชื่อเอาอย่างนี้ละกันเอามาให้ดูกัน
เล่าถึงที่มาที่ไปไม่ใช่แบบว่าคุณผู้ชมดูอยู่
อยากมีจังเลยไปไล่ซื้อตามหานู่นนี่นั่น
เอาจริงไม่ต้องไปทำขนาดนั้นนะ
มันก็เป็นของโบร่ำโบราณอะนะคะ
ที่สามารถหาได้อาจจะในสมัยก่อน

นานเอามาให้ดูกันทีนะให้ได้เห็น
มาให้เป็นความรู้กันดีกว่าคิดซะแบบนี้นะครับ
อาจารย์วัฒนมเหสวนนครศรีด้วยนะครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของเครื่องรางของขลังตามธรรมชาติใช่ไหม